ไทยยังคงเดินหน้าป้องกันแล้วก็ปราบปรามปัญหาการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
กรมการปกครองได้เปิดปฏิบัติการเท้าผาแดง
บุกจับร้านคาราโอเกะกลางเมืองสกลนคร
สามารถที่จะช่วยเด็กหญิงที่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์
ในรูปแบบการค้าประเวณีออกมาได้
เกาะติดภารกิจนี้กับคุณนิ่มนวลสุพรรณยศ
รายงานมาจากจังหวัดสกลนครครับ
เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือหญิงสาวที่เข้าข่ายเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ออกมาได้นะคะ
โดยหญิงสาวยอมรับว่าเธอมีสัญชาติลาวค่ะและมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เข้ามาทำงานในประเทศไทยได้ โดยถือพาสปอร์ตที่มีอายุมากกว่าอายุจริงค่ะ
ร้านที่ถูกจับกุมแห่งนี้นะคะชื่อร้านพรเทพค่ะ
เปิดเป็นสถานบริการเถื่อนไม่มีใบอนุญาต
มีบริการอาหารคาราโอเกะมีเด็กนั่งริ้ง
ตั้งอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดสกลนคร
ห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
ปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มจากองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์ระหว่างประเทศ
หรือเอ็นเวเดอร์ลงพื้นที่สืบสวนหาข้อเท็จจริงจนมั่นใจว่า
ที่ร้านคาราโอเกะแห่งนี้มีหญิงให้บริการทั้งหมด สิบห้า คน
มีหญิงสาวชาวไทยและชาวลาวส่วนใหญ่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ
และที่สำคัญคือเจ้าของร้านมีพฤติกรรมยอมให้หญิงสาวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
มาขายบริการทางเพศซึ่งเข้าข่ายเป็นการค้ามนุษย์ค่ะ
จากชั้นการสืบสวนนะคะหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีให้ข้อมูลว่าเจ้าของร้านทราบอายุที่แท้จริง
ซึ่งขัดแย้งกับอายุในเอกสารพาสปอร์ตประจำตัวซึ่งมีอายุมากกว่า
และเธอกำลังจะถูกเปิดบริสุทธิ์ที่นี่ในราคา สามพัน บาท
แต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเหลือไว้ได้ทันค่ะ
นอกจากนี้เจ้าของร้านก็ได้รับประโยชน์จากการขายบริการทางเพศของเธอด้วยเช่นกันนะคะ
โดยหลังจากลูกค้าจ่ายค่าตัวแล้วเธอต้องแบ่งเงินค่าตัวจำนวนสามร้อยบาทให้กับเจ้าของร้านทุกครั้ง
หลังจากนั้นก็จะได้รับถุงยางอนามัยและพาแขกออกจากร้านไปให้บริการทางเพศ
ยังโรงแรมที่อยู่ห่างออกไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
ข้อมูลจากการสืบสวนเหล่านี้ถูกนำไปประกอบคำร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรม
ปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองลงพื้นที่สอบสวนซ้ำ
พบข้อมูลตรงกันจึงวางแผนร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดสกลนคร
เก็บหลักฐานเข้าจับกลุ่มได้สำเร็จ
เจ้าหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหาทั้งหมดสี่คน
คือเจ้าของร้านสามีดีเจรวมทั้งคนนำพาซึ่งเป็นหญิงขายบริการคนไทยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหาหนักนะคะคือเป็นเจ้าของสถานบริการค้าประเวณี
เป็นธุระจัดหาให้มีการค้าประเวณีและตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากนี้นะคะหญิงบริการทั้งหมดค่ะจะเข้าสู่กระบวนการสอบคัดแยกเหยื่อนะคะโดยเจ้าหน้าที่จากสหวิชาชีพค่ะ
และสำหรับคนที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นะคะจะถูกส่งไปเพื่อตรวจมวลกระดูกยืนยันด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อีกครั้งค่ะ
ผู้ที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์จะถูกคุ้มครองตามกฎหมายนะคะ ส่วนผู้ที่ไม่ได้เป็นเหยื่อค้ามนุษย์ก็จะถูกผลักดันกลับประเทศต้นทางต่อไปค่ะ
นิ่มนวลสุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ